เมื่อวานนี้ครับท่านนายกก็แถลงข่าวผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ตอนหกโมงเย็นใจความหลักประเด็นนี้แหละ
ท่านบอกว่าคือขอพูดกับเรื่องของความเห็นแก่ตัวของคนไม่กี่คนนะ
ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่รับผิดชอบสังคม
แล้วเอาแรงงานเหล่านี้เข้ามาในประเทศ
แล้วก็ทำให้คนไทยเป็นล้านล้านคนต้องมาวุ่นวายต้องมาติดกับเรื่องของโควิดอะไรแบบนี้
ท่านก็บอกว่าขอให้คนไทยใช้ชีวิตกันอย่างที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมให้มากกว่านี้
ว่าจะเร่งกวาดล้างขบวนการขนแรงงานเถื่อนเข้าประเทศให้สิ้นซาก
เพราะเห็นชัดเจนแล้วว่าการระบาดในครั้งนี้
กลุ่มหลักก็คือมาจากแรงงานต่างด้าวแบบผิดกฎหมาย
ที่ถูกเอาเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มาทำงาน
ท่านอธิบายถึงเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่มันเกิดขึ้นที่อังกฤษคุณผู้ชม
มันรุนแรงมากกว่าเดิมทำให้คนติดมากขึ้นป่วยมากขึ้นวันหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งแสนคนทีเดียวแต่ไทยเองเนี่ยไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ระบาดเข้ามาแต่เราต้องระวังนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ายังไม่มีการ

อีกหนึ่งประเด็นที่ท่านแถลงเมื่อวานนี้น่าสนใจมาก
บอกว่าเราเนี่ยสามารถเจรจากับผู้ผลิตวัคซีน

มาตั้งศูนย์ในประเทศไทยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรายังคงต้องระวังการจะผ่อนคลายให้ต่างชาติเข้ามา
ต้องระวังก่อนอันนี้อาจจะมีการพูดถึงแต่หลังจากนี้ไม่ได้แล้วเรา
ต้องตั้งกาดสูงกาดอย่าตกนะฮะแล้วก็ต้องปรับมาตรการให้มันรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านเมื่อวานนี้ยังไม่ได้มีการประกาศล็อกดาวน์นะ
ใช่คือหลายคนตอนที่รอฟังแถลงก็คิดว่านายกจะพูดถึงเรื่องนี้ ต้องประชุมก่อน
สรุปคือเดี๋ยวรอสบคชุดใหญ่แล้วก็น่าจะใช้เวลาคือสักประมาณภายในเจ็ดวันนี้ค่ะ
น่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะ รอประเมินก่อนนะฮะ
ทีนี้เนี่ยนอกจากกิจกรรมรื่มเริงที่มันเกี่ยวข้องกับปีใหม่แล้วเนี่ย
มีคำถามว่าไอ้สวดมนต์ข้ามปียังจะมีอยู่ไหม
เมื่อวานนี้เนี่ยนะทางสำนักพุทธเองเขาก็บอกว่ามีมติอย่างนี้ละกัน
ยกเลิกไปก่อนเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปี
รวมถึงพิธีเจริญพระพุทธมนต์ด้วยที่มีขึ้นทุกวันเสาร์เพื่อความปลอดภัย
แล้วก็งดการรวมกลุ่มกันนะฮะอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายคนรอคอยช่วงต้นปีหน้า
คือการขึ้นไปนามัศกาลรอยพระพุทธบาทหลวงบนเขาคิชกูที่จันทบุรีนะฮะ
ซึ่งเขาจะเปิดช่วงต้นปีทุกปีอยู่แล้ว
มติสงฆ์ของจังหวัดจันทบุรีที่ประชุมออกมาให้งดประเพณีนามัศกาลรอยพระพุทธบาท
บนเขาคิชกูธนะฮะประจำปีเนื่องจากว่าถ้าเกิดคนไปเยอะ
มันจะมีการแพร่ระบาดได้ เดิมเนี่ยกำหนดจะเปิดป่า ค่ะ
ให้คนที่ไปแสวงบุญขึ้นไปได้สิบสี่มกราคมถึงสิบสี่มีนาคมปีหน้า นะฮะ
เพราะต้นปีที่ผ่านมาก็ยกเลิกไปแล้วเราก็มีโควิดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะ
ล่าสุดปีนี้ก็ยังไม่มีการจัดนะฮะปีหน้าต้นปีหน้าก็คือยกเลิกไปเหมือนเดิม
รอไปก่อนนะฮะจนกว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าจะคลี่คลายลงไปนะครับ